ท่านผู้ชมครับวันนี้มีการประชุมสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
เพื่อที่จะเลือกรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่หนึ่งและคนที่สองนะฮะ
ต้องลงคะแนนลับนะครับคือปกติถ้าเป็นสถานที่ประชุมสภา
ตามปกติเครื่องไม้เครื่องมือก็จะพร้อมหน่อยลงคะแนนลับก็กดปงกดปุ่มเสียบบัตรอะไรกัน
เดียวคะแนนก็ออกแต่ตอนนี้ต้องมารับบัตรแล้วก็ไปลงคะแนน
แล้วก็ไปขานคะแนนแล้วก็ไปกา ไปบอร์ดกันเนี่ยนะฮะ นับนิ้วกันอะ
ก็เลยใช้เวลาหน่อยนะครับตกลงแล้วนะครับที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรวันนี้นะฮะ
ที่ต้องลงคะแนนลับเพื่อเลือกประธานรองประธานคนที่หนึ่งและสองนะครับ
จากภักดิ์พลังประชารัฐเฉือนเอาชนะนางสาวเยาวลักษณ์วงประภารัฐ
สอสอบัญชีรายชื่อจากพรรคอนาคตใหม่ ไปสองคะแนนนะครับ
สิบหกคะแนนนะฮะ ส่วนการเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองนะคะ
นายสุภัยโพสุสสนครพนมจากพรรคภูมิใจไทย
ชนะนายแพทย์ประสงค์บูรพงศ์จากพรรคเสรีรวมไทย
สองร้อยห้าสิบหกต่อสองร้อยสามสิบเก้าคะแนน อ่าก็เท่ากับว่า
คุณสุชาติตันเจริญได้เป็นรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่หนึ่ง
คุณสุภาชัยโพสุได้เป็นรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่สองนะครับ
แล้วก็คุณชวนหลีกภัยเมื่อวานนี้เลือกไปแล้วนะฮะได้เป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร

ทีนี้นายสรศักดิ์เพียรเวชเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ตอนนี้นำรายชื่อประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
และประธานและรองประธานวุฒิสภา
ส่งให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือขั้นตอนในรัฐสภาจากนี้ไปเนี่ยเมื่อมีการโปรดกล้าวลงมาแล้วนะครับ
ประธานสภาผู้แทนรัศดรก็จะมีงานสำคัญงานแรกเลยนะฮะ
คือนัดประชุมสภาผู้แทนรัศดรเพื่อให้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
แต่เป็นการประชุมรัฐสภานะครับประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยจะเป็นประธานรัฐสภาด้วย
เพราะว่าตามบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูลให้สวต้องมาโหวตเลือกนายกร่วมกับสส
จึงการเป็นการประชุมรัฐสภาโอ้โหทีนี้ต้องรอดูว่าวันโหวตนายกจะเป็น ยิ่งใหญ่อะ
ตอนนี้เสียงสอสอนะครับห้าร้อยเสียงเนี่ยนะครับห้าร้อยคนในสภาเนี่ยกกตประกาศรับรองเอาไว้สี่ร้อยเก้าสิบแปดคน
เพราะว่าต้องรอผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่
แล้วจะเอาคะแนนในวันนี้ของแต่ละพรรค ไปคิดปาร์ตี้ลิสต์อีกหนึ่งคนด้วย
ซึ่งล่าสุดครับวันนี้มีการเลือกตั้งซ่อมสสเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
แทนนายสุรพลเกียรติชัยยากรจากเพื่อไทยที่ถูกใบส้มไปนะครับ
ปรากฏว่าจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ทั้งหมดหนึ่งแสนหกหมื่นกว่าคนเนี่ยนะครับ
ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นับไปแล้วประมาณร้อยละแปดสิบแปดค่ะ
ผู้สมัครจากพักอนาคตใหม่คือนางศรีนวลคำลือนะครับมีคะแนน เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าคะแนน
ค่ะตามมาด้วยเจ็ดหมื่นหกแล้วใช่
อันดับสองนี่คือจากพรรคพลังประชารัฐนะ ค่ะ
ผู้สมัครจากพลังประชารัฐ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด ประมาณนี้นะครับ
อ่าแต่ว่าการนับคะแนนยังไม่เสร็จนะครับทางกกตที่เชียงใหม่ที่เขตแปด
คาดว่าจะใช้เวลาสักประมาณไม่เกินสองนาฬิกาก็น่าจะเรียบร้อย
แล้วก็ส่งผลมายังกรกตกลางอีกทีหนึ่งนะฮะอ่า
แล้วก็จะครบห้าร้อยคนแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะทันวันโหวตเลือกนายกหรือเปล่านะ
ขอให้ทันเพราะทุกสอสอก็น่าจะมีสิทธิ์ในการโหวตเนาะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ทุกคะแนนทุกคนยังมีความหมายหมดเลย
มีความหมายมากคุณผู้ชมลองสังเกตสิมันชิวเชียร์กันอยู่แค่ไม่กี่คะแนนเท่านั้นเอง